ดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้พ่อกับแม่บอกปวดหัวมาก
และมันน่ากลัวด้วยดูด้านหลังเราซะก่อน
สุดสยิวเคยได้ไหมจดหมายพิษวาส

แล้วคงไม่น่าจะอยากได้ด้วยละมั้งคะ
เขาบอกว่าลุงหื่นเนี่ยรักลูกเพื่อน
ไม่ได้ส่งแค่จดหมายจะมาลวนลามกันทางจดหมายอย่างเดียวนะ

คือโดยพ่อและแม่ของผู้เสียหายเนี่ยเขามีลูกสาว

ในจิตอายุหกสิบปีแล้วก็นางใจค่ะ
เนี่ยนามสมมุตินะคะอายุห้าสิบปี
เขาบอกเป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลสะยายสมที่อู่ทองสุพรรณบุรี
เล่าแบบนี้คุณนักข่าวไม่ไหวแล้วช่วยหน่อย
บอกมีคนโรคจิตมันส่งจดหมายมาหาลูกสาว
ลูกสาวชื่อน้องดวงน้องดวงอายุสิบเจ็ดปี
เขียนถ้อยคำลามกอนาจารย์มาขอมีอะไรกับลูก
แล้วบอกด้วยว่าถ้าลูกสาวยังไม่พร้อม
เอาเบอร์ของเพื่อนมาให้เอ้าเกี่ยวไหม
แล้วบอกด้วยว่ามีการตัดแปะรูปผู้หญิงโป๊ะใส่มาในกระดาษ
ที่เขียนจดหมายมาใส่เบอร์โทรลงมาด้วยจ้า

พ่อกับแม่บอกเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วตกใจมากเห็นรูปไหม

ตัวผู้ก่อเหตุที่สำคัญอยู่ไม่ไกลบ้านนะคุณ ค่ะ
อยู่ไม่ไกลจากบ้านกลุ่มของผู้เสียหายนี่แหละค่ะ
ที่สำคัญผู้ก่อเหตุเคยมาพบปะพูดคุยกับพ่อกับแม่ของน้องดวง
เพราะอะไรมาของานทำ
ไม่พอยังถึงขั้นนะธรรมธรรมโนมากเอาพระมาแลกกันก็มี
นี่ แต่กลายเป็นว่าเขียนจดหมายลามกอนาจารมาหาลูก
แล้วใช้วิธีฉวยโอกาสตอนพ่อแม่ไม่อยู่บ้านค่ะ ครับ
คือบอกว่าจะเอาเสื้อจะเอาเสื้อมาให้ตัวพ่อของน้องดวง อืม
แต่กลายเป็นว่าพอเปิดดูข้างในเป็นชุดชั้นใน โอ้โห
และยังมีจดหมายที่บอกว่าเป็นเนื้อความลามกอนาจารย์แบบนี้

แล้วขอมีเพศสัมพันธ์กับน้องดวงค่ะ

ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจค่ะพ่อแม่ไปแจ้งความ
แต่ตำรวจบอกให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน

พ่อกับแม่บอกอู้แบบนี้ได้ยังไง
จะรอให้ลูกสาวผมถูกข่มขืนก่อนหรือไง

บอกแบบนี้ตกใจกระทบกระเทือนจิตใจมาก

และไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวค่ะ

เขาก็ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แต่เรื่องยังไม่เกิดเขาจะไม่เขาไม่ดำเนินคดีให้ค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านบอกเนี่ยคือตัวผู้ก่อเหตุ
เคยมีประวัติชอบถ้ำมองมาก่อนคุณ
และชอบขโมยชุดชั้นในมาแล้วหลายครั้ง
ก่อนหน้านี้ฟังให้ดีเขาเคยบวชด้วยนะคะ
แต่บวชแล้วช่วงที่บวชก็ยังส่งแชทไปพูดคุยกับผู้หญิง

สุดท้ายเจ้าอาวาสบอกไม่ไหวต้องศึกทันที
เพราะถือว่าผิดวินัยแบบนี้นะคะร้ายแรง
ศึกออกมาสี่ห้าวันก็มาก่อเหตุค่ะ

อายุห้าสิบปีและอายุเท่าพ่อของน้องดวงเนี่ยอายุสิบเจ็ดอะ
รับก่อเหตุจริงแต่ทำเพราะเมาผมเมา
เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปขอโทษน้องเขา
รับปากผมจะไม่ทำอีก แล้วเรารู้ตัวไหมตอนนี้ว่าวันนั้นเราทำ อะไรไป รู้รู้รู้ มันไม่รู้ว่าตอนทำอะจำไม่ได้แล้วมันจำไม่ได้ครับเพราะไอ้ถ้าว่าตอนเมาไม่รู้
รู้เรื่องอะ ถ้ากินเหล้าไปอะ เราเรายืนยันนะว่าเราเราเราวันนั้นทำไปเพราะเมา อะไรครับ เมาเมาเพราะกินเหล้าไปขวดเล็กขวดนั้น เดี๋ยวโหลุงจะอ้างว่าลุงเมาแต่
มีเวลาเขียนจดหมายมีเวลาไปตัดกระดาษรูปผู้หญิงเอามาแปะมีเวลาประดิษฐ์ประดอยเฮ้ย เป็นหน้า เอ สี่
เป็นเรื่องเป็นราวนะลุงนะ เขียนเป็นกระดาษอย่างนี้ยาวๆเลยนะ ไม่ลูกผู้หญิง
เขาไปตัดเขาต้องใช้เวลาในการตัดนะ แล้วเอามาแปะนะ ใช่ค่ะ เออ ไปเตรียมเสื้อผ้ามาชุดชั้นในส่งไปให้เขาด้วยนะ
แต่บอกเมาเอาอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจตรวจสอบเองนะคะ
แต่คุณรู้ไหมคนก่อเหตุอายุห้าสิบแล้ว

แล้วแม่เขาคุณลองคิดว่าจะอายุเท่าไหร่
แล้วแม่เนี่ยร้องไห้เลยนะคะ
แม่บอกแบบนี้โอ๊ยฉันขอโทษ
ไม่นึกเลยลูกชายมันจะมาเสียคนตอนแก่
ส่งเสียให้บวชเรียนศึกออกมามาทำเรื่องแบบนี้
แม่บอกเลยแม่กลุ้มใจแม่เครียดมาก
อยากขอโทษครอบครัวนะคะของน้องดวงผู้เสียหายค่ะ
โอ้ ยังไงอย่างนี้

อยู่ไปแบบระแวดระวังกันไปตลอดนะคุณผู้ชมนะ